ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมังกร ความรัก คนมีคู่และคนโสด
เป็นระยะที่ความรักและผลประโยชน์เกื้อกูลกัน
ช่วงนี้จะได้พบมิตรภาพใหม่กับคนในวัยลูกหลาน
เป็นความสัมพันธ์ที่ได้เกื้อกูลกันและกันต่อไปอีกนาน
สุขภาพอาจมีการเวียนหัวหน้ามืดเพราะพักผ่อนไม่เพียงพอ
เลี่ยงการทำงานประเภทต้องควบคุมเครื่องจักรเครื่องยนต์จะทำให้เกิดอันตรายได้
การเงินช่วงนี้ต้องจ่ายแบบฉับพลันแบบที่ไม่คาดคิดไว้ก่อน
ห้ามถอนเงินออมที่มีออกมาใช้ยกเว้นเป็นค่ารักษาพยาบาล
และที่ต้องห้ามขาดคือการให้กู้ยืมเงินหรือลงทุนในกิจการขนาดใหญ่
การงานเป็นผลดีที่ได้รับผิดชอบงานที่ตรงกับความรู้ความสามารถ
จะได้รับการสนับสนุนส่งเสริม หากเป็นเจ้าของธุรกิจ
ก็จะมีโอกาสขยับขยายธุรกิจเพิ่มเติม
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์